ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเห็นภาพกันไปแว๊บแล้ว
คู่ของหนุ่มเวียสุกลวัฒน์กับสาวเบลล่ารานี

นะคุณนะก็มีโมเมนต์ออกมาให้บรรดาแฟนคลับเนี่ยฟินกันอย่างต่อเนื่องแบบหนักไปเลยนะคะ
ทั้งภาพที่ไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไปเที่ยวต่างประเทศออกงานคู่งานอีเวนต์ก็มี
ล่าสุดเลยค่ะกับผลงานถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารดิฉัน

และถึงแม้ว่าฝ่ายชายจะออกตัวนะว่างานนี้
ไม่ได้เน้นเรื่องของความสวีทหวาน

เขาบอกว่าขอเน้นไปที่ความคูลของทั้งคู่มากกว่านะครับ
แต่ว่าแฟนคลับทั้งหลายทั้งแหล่ก็แหมคุณ
อย่างที่คุณบอกนี่แหละอดแซวไม่ได้กัน
เอ๊ะนี่ภาพพรีเวดดิ้งหรือเปล่าคะยังไงคะ
ชอบไหมครับ ชอบค่ะ โอเคครับ
ก็เป็นการถ่ายแฟชั่นครั้งแรกกับน้องนะครับ

สนุกนะนะครับแล้วก็ทำงานเร็วมาก
ก็ไม่ได้แบบฟิลแฟชั่นหวานมากนะครับ
ก็จะเป็นแนวแบบออกลุคแฟชั่นแฟชั่นหน่อย
ไม่ถึงขั้นแบบทีมคู่รักต้องใส่ชุดขาวมาจูงมือหรืออะไรอย่างนี้
ก็คือจะเป็นแนวออกแฟชั่นแฟชั่นมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องดูว่า มันเข้ากันไหม

ก็ถ้าดูแล้ว
เหมาะสมแล้วก็คิวผมแล้วก็น้องแบบว่างตรงกัน

น่ารักคือคู่นี้เขาก็เหมือนดูเหมือนว่า
เริ่มที่จะรับงานคู่มากขึ้นเรื่อย
แม้ว่าสถานะเนี่ยยังคงพูดตรงกันว่า
เป็นพี่น้องที่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจที่สุดก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เลยนะคะแต่ว่าภาพมันก็ฟ้องกันอยู่อะเนาะ
ในอินสตากงอินสตาแกรมนะดิฉันก็กดไลค์ไป